เพราะว่ามันมีต้นเรื่องต้นราวให้ได้ฟินกันอยู่ด้วย
คุณผู้ชมเกริ่นมาขนาดนี้จะมีคู่ไหนบ้าง

บอกเลยว่าคู่นี้แฟนเขาจับจิ้นกันตั้งแต่เขาเล่นละครด้วยกันสมัยนู้นแล้วนะเออนะ
แต่ความฟินมันอยู่ตรงที่ฝ่ายหญิงตอบกลับไปว่า
แหมใครเขาจีบสาวด้วยการชวนไปเตะบอลกันแล้ว

แฟนก็กลับมาจิ้นแล้วก็ลุ้นความสัมพันธ์ของคู่นี้ว่า
จะมีโอกาสพัฒนาได้หรือเปล่า
เพราะว่าเขาเล่นละครด้วยกันหลายเรื่องแล้วก็สนิทกันมาก
เออเดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้าวันไหนนะมีละครคู่กันสักหนึ่งแมตช์นะ

หลายคนเนี่ยจับจิ้นกันตอนเห็นภาพแม่อ้ำขี่หลังไฮโซนิน ภาพ ค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะที่แพรรีสก็เดากันได้ว่า

คือเมืองนอกเวลาไปเที่ยวเนี่ยมันต้องเดินเยอะ

แล้วแม่อ้ำของเรานะคะก็บอกเองว่า
จริงก็ขี่หลังเพื่อนอยู่หลายคน

แต่เขาก็มีรูปคู่ให้เราติดตามกันอยู่บ่อยนะคะ
ค่ะแม่อ้ำเขาออกมายืนยันว่าเป็นเพื่อนกันนานแล้วจ้า
แต่อะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะ
ให้คนแบบที่ชอบจิ้นอย่างพวกเราเนี่ยก็ขอเชียร์ต่อไปละกัน
จากเพื่อนอาจจะเลื่อนสถานะก็ได้ว่าไหมคะคุณผู้ชม

ปิดท้ายกับอีกหนึ่งคู่นะคะคุณแน็ก
ชาลีแล้วก็เก๋ไก่สไลเดอร์
เอาจริงคู่นี้เขาเคยมีข่าวว่าคุยกันนะคะ

เพราะว่าตอนนั้นเจอดราม่าแฟนคลับของเก๋ไก่ถล่มหนักมาก
แต่เก๋ไก่บอกว่าที่เลิกคุยเพราะว่าบางวันคุยไม่รู้เรื่อง
บางวันคุยไปคุยมาก็ส่งจิ้งจกมาให้ดู

อะไรแบบนี้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณแน็กเนี่ยแหละค่ะ
แต่ใดคือล่าสุดค่ะมีคลิปที่แบบว่า
หลายคนก็โอ้โหหรือว่าเขาจะกลับมาคุยกัน

ก็ในคลิปเนี่ยเขานัดกันไปเล่นโยนโบลิ่งนะคะ

ไม่รู้ตัวเลยว่าเก๋ไก่ก็ตอบกลับไปบอกว่า
ไม่รู้ไม่รู้ตัวทำไมรู้ใจดีกว่า

แบบนั้นเลยคุณผู้ชมแอ้วกันไปแอ้วกันมา

ที่ชวนแน็กชาลีออกจากคลองหลังบ้านตัวเองได้

ได้มาเจอแสงสีในเมืองบ้าง

เป็นคลิปที่เก๋ไก่เนี่ยโทรหาคุณแน็กชาลีด้วยนะคะ

ว่าให้คู่นี้กลับมาคุยกันอีกทีหรือเปล่า

แน็กชาลีตอนนี้เขา ก็หล่อมากขึ้นนะ โอ ใช ฮัลโหลหล่อมาก ช่วงนี้ก็ใช้ค้ วามหล่อเป็นแล้ว เออนะคะ มีภาพหล่อๆ มีภาพรีวิวให้เราได้เห็นแล้วแต่คู่นี้เก๋ไก่ก็น่ารักนะ TikTok คนกด่ ไลค์หนึ่งร้อยล้าน แล้วค่ะ อืม ใช แต่ถ้าจีบ่ สาวแล้ว